มีคดีฆาตกรรมโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ตำรวจกองปราบสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ห้าคนครับ
คนนี้เป็นคนงานในไร่ที่ก่อเหตุ
ฆ่าเผานั่งยางนายจ้างในไร่มันสำปะหลังที่อำเภอไซโยก
ก่อเหตุไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือ สาม ปีที่แล้วนะครับ
ตอนนั้นลูกชายของผู้ตายก็แจ้งความเอาไว้ว่าพ่อนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย
ที่สุดแล้วก็สามารถจับกลุ่มได้
แล้ววันนี้ก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตร พื้นที่ตำบลวังกระแจะอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
วางแผนร่วมกับพวกอีกสี่คน คือนายโซนี่อายุ ยี่สิบห้า ปี สัญชาติเมียนมา
นายนิวอ่องหรือโอมอายุ สามสิบหก ปี สัญชาติเมียนมา
นายมนตรีศูนย์คำหรืออิ่มอายุ ยี่สิบสอง ปี
และนายนัทพลวิวัฒน์กุลธรหรือก๊อฟอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

และเป็นหลานแท้ๆของผู้ตาย
จากคดีคนหายกลายเป็นเหตุฆาตกรรม
เมื่อนายพิเศษสัจธรรมพิวัตรหรืออามอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ลูกชายของนายนวพงศ์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปราม
ว่าเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมปี สองพันห้า
บีดาได้หายไปจากบ้านอย่างปริศนาไร้ร่องรอย
คาดว่าน่าจะถูกนายภูผาทองหรือนายใหญ่
ซึ่งเป็นคนงานในไร่และพวก
วางแผนฆ่าเพื่อเอาทรัพย์สิน ที่ฉันอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุค่ะซึ่งอยู่กลางไร่มันสำปะหลังนะคะซึ่งจุดนี้เองค่ะเป็นจุดที่ผู้ต้องหาร่วมกับพวกทั้งหมดห้าคนนำร่างของผู้ตายนะคะ ขึ้นรถกระบะแล้วก็มาบริเวณจุดนี้เพื่อที่จะทำการเผานั่งยางแต่ว่าเกิดการเผาไหม้ไม่หมดค่ะทั้งหมดจึงทำการนำร่างของผู้ตายนั้นนำไปฝัง
จากการสอบสวนเบื้องต้นนายใหญ่ผู้บงการฆ่า
รับสารภาพว่ามีการวางแผนสังหารล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือน
โดยให้นายโซนี่และนายโอมขี่รถจักรยานยนต์
พร้อมด้วยอาวุธไม้และมีดไปหานายนวพงศ์ผู้ตายที่บ้าน
โดยทำทีเข้าไปขอข้าวกิน ซึ่งนายโอมรออยู่ด้านนอก
จากนั้นนายใหญ่อาศัยจังหวะที่ผู้ตายเผลอ
ใช้ไม้กระหน่ำตีที่ศีรษะจนล้มลง
แล้วใช้มีดแทงจนเสียชีวิต
ส่วนนายโอมเข้ามาตีซ้ำหลังจากผู้ตายถูกแทงไปแล้ว
หลังฆ่าผู้ตายนายโอมได้ขับรถกระบะของผู้ตาย
ไปรับนายอิมและนายก๊อฟมาที่บ้านเกิดเหตุ
เพื่อมาช่วยกันนำศพไปเผาทำลายที่กลางป่าไร่มันสำปะหลัง

จึงได้ช่วยกันขุดหลุมเพื่อฝังอำพราง

ได้ใช้จอบตัดศีรษะของผู้ตายก่อนจะฝัง
ตามความเชื่อไม่ให้ดวงวิญญาณตามกลับได้
ผ่านไปสามวัน นายโซนี่ได้ย้อนกลับมาขุดเอาศีรษะของผู้ตายไปเผา
และนำกระดูกไปลอยน้ำอ้างว่าสำนึกผิด
ก่อนที่ผู้ต้องหาทั้งหมดจะแยกย้ายกันหลบหนี
พี่ให้เขาเกลี้ยกล่อมจนผม ไม่มีทางออกหรือว่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ อยากกราบขอโทษ ญาติญาติของลุงต้องครับ ผมตกใจแล้วก็ผมเสียใจกับเรื่องนี้มากครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลย เอากระดูกก็ส่วนที่เอาไปได้ครับ ไปลอยน้ำแล้วก็ ผมก็ แอบหนีพวกเข้าไปแล้วทำบุญให้ลุงครับ
มีครับแต่ผมไม่พูดแล้ว คือเราแอบชอบภรรยาเขานานยังครับตอนนั้น

ผมให้บันทึกประจำวันไปแล้วครับ
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ติดต่อกับนายนวพงศ์
เพราะเธอพักอยู่บ้านที่นครปฐม เมื่อรู้ข่าวว่าพี่ชายถูกฆ่า
ก็มั่นใจว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหน ต้องเป็นฝีมือของนายใหญ่แน่นอน
นางอนงยังบอกด้วยว่า น้องอามลูกชายของนายนวพงศ์ผู้ตาย
เคยเล่าให้ฟังว่านายใหญ่มีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
และยังเคยชักชวนให้ร่วมเสพด้วย
เราคิดว่าหายตัวก็คือต้องตายแน่เพราะคือคนชื่อใหญ่เนี่ย

มันมันเล่นศัยศาสตร์แล้วมันหวังสมบัติด้วย

ตรงนี้ชักจุงกันมาในทางผิดผิด
ส่วนเรื่องนายใหญ่ไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาผู้ตาย

ส่วนภรรยาของนายนวพงศ์จะมีส่วนรู้เห็นร่วมขบวนการด้วยหรือไม่
ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปสอบสวน
แม้เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นมานานสามปี
แต่สุดท้ายผู้ก่อเหตุทุกคน
ก็หนีไม่พ้นเวรกรรมที่ตามทันเสมอ
จตุรวิทย์สวนเรืองถ่ายภาพ อรพันธ์ขันทองคำ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน